มาดูคลิปเหตุการณ์ที่คุณไม่เคยเห็นแน่นอน

ปกติแล้วเราเห็นช้างที่อยู่บนเส้นเขาใหญ่

แต่ทีนี้เป็นช้างป่าสองตัวงาหัก
เพราะได้รับบาดเจ็บจากการที่เขาเนี่ย
ชนกันสู้กันแย่งหญิง

เขาสู้กันเอางางัดกันแบบนี้

เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงของฤดูผสมพันธุ์
คือหมอล็อตที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านช้างด้านสัตว์ป่า
เขาบอกว่าถ้าไม่ชนกันแย่งหญิง
ก็เป็นการชนการแย่งอาหารเพราะอาหารขาดแคลน
แต่นี่แหละฮะคนที่ไปอุทยานนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ตกใจเหมือนกัน
เห็นช้างบาดเจ็บเลือดหยดตามทางแบบนี้นะครับ
เป็นช้างป่าสองตัวคือพลายด้วนและพลายสะอาด
ต่อสู้กันอยู่บริเวณโป่งทุ่งกวาง
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เมื่อวานนี้
สิ่งที่น่าตกใจคือเจ้าช้างป่าต่อสู้กัน
งาข้างซ้ายหักและทำให้บาดเจ็บ
มีเลือดหยดตามพื้นเป็นจำนวนมากครับ
ค่อยมองนะอาจจะส่องไปไม่ค่อยเห็นนัก

แล้วรถกระบังพอดีคนก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้นะ
และที่ต้องเอารถใหญ่เข้าไปบังนี่ไงคุณ
มันถือว่าเป็นกำบังด้วยส่วนหนึ่ง
โดยงาช้างที่หักมีความยาวเกือบหนึ่งเมตร
ด้านของนายนัทพลพันธรรมนักปั่นจักรยานชาวจังหวัดปราจีนบุรี
ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้

พากันปั่นจักรยานออกกำลังกายขึ้นมาตามเส้นทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำสายสอน
ก็สังเกตเห็นช้างป่าตัวหนึ่ง
หยุดรถนะฮะพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่อุทยานเดินทางมาถึงจุดนี้พอดี
เจ้าหน้าที่ก็ห้ามไม่ให้ใครผ่านเลย
และสันนิษฐานว่าสาเหตุที่ช้างทั้งสองตัวต่อสู้กัน
ก็เพื่อแย่งชิงช้างตัวเมียและแย่งชิงอาณาเขตถิ่นอาศัย

พร้อมเขียนข้อความกล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนี้บอกว่า
เป็นสังเวียนนักสู้ การต่อสู้ของช้างป่าเพื่อแย่งการผสมพันธุ์หรือแย่งถิ่นอาศัยที่สมบูรณ์ ค่ะ
โดยสู้กันจนถึงขั้นงาหักไม่ใช่เรื่องเล็ก
เพราะมันไม่ใช่ว่าจะหักกันได้ง่าย
และช้างเองก็จะไม่ยอมให้งาของตัวเองหักได้ง่าย

ด้านซ้ายหักหายไปเลย
นี่คือเลือดที่หยดตามพื้นและเลือดที่ยังเลอะตรงโคนงาเขาอยู่เลย
ตรงแก้มด้านซ้ายของเขาเนี่ยนะครับ
หมอล็อตบอกว่าช้างเนี่ยโอ้โหจะไม่ยอมให้งาเขาหักได้ง่ายเลยนะ
แต่การต่อสู้กันรุนแรงแบบนี้จนงาช้างที่หักออกมาและความยาวประมาณหนึ่งเมตรแบบนี้
เพราะอะไรรู้ไหมคุณอาจจะเป็นเพราะอาหารในพื้นที่ไม่เพียงพอ
ก็เลยต้องแย่งอาหารกัน หรือเพราะเป็นช่วงของการผสมพันธุ์
ก็แย่งช้างพังแย่งช้างตัวเมียกัน
สำหรับงาช้างที่หักนั้นนะครับมีน้ำหนักถึง เก้าจุดห้า กิโลกรัม
ตอนนี้ได้ทำเป็นบันทึกพร้อมส่งไปเก็บรักษาไว้ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เรียบร้อยแล้ว
สำหรับอาการบาดเจ็บของช้างนั้นนะครับเจ้าหน้าที่อุทยาน
สัตวแพทย์ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีคงต้องเฝ้าดูอยู่ห่างๆ
หากช้างเกิดอาการบาดเจ็บรุนแรงชุดสัตวแพทย์จะเข้าดำเนินการรักษาต่อไป
ติดเลยทั้งพลายด้วนและพลายสะอาดว่าแต่ละตัวมีอาการบาดเจ็บอย่างไรบ้าง
อันนี้เป็นห่วงเขานะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นเขาไปแช่น้ำอยู่
เจ้าหน้าที่ก็จริงแล้วก็อยากจะพยายาม
เข้าไปช่วยเขาเหมือนกันแต่ต้องดูเขาก่อนว่าเขาอารมณ์แบบไหนนะ
โอ้โหระทึกเหมือนกันนะ

สู้กันเองนะฮะจนงาหักแบบนี้นะครับ